คะถ้าจะพูดถึงแก๊งนางฟ้านะคนที่ฮอตที่สุดณเวลานี้เนี่ย
ต้องยกให้กับวุ้นเส้นวิริธิพาม่ายสาวพราวเสน่ห์ค่ะ
หลังจากที่เลิกรากันไปกับชาคริสโอ้โหเนื้อหอมมากหลัง
หลังมานี้ก็มักจะไปเที่ยวกับน้องปันสุทัศตา
จนหลายคนเนี่ยแอบมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือจับตามองว่า
เฮ้ยมีหนุ่มหน้าใสวัยละอ่อนเข้ามาขายขนมจีบหรือเปล่า
อะไปฟังเสียงกันหน่อยสิคะ
มีไม่เด็กขนาดนั้นค่ะ มีมีพอพอนิดหน่อย แสดงว่ามีอายุน้อยกว่าที่มาจีบ มีไหมมี

พูดไปหลายรอบแล้วทำความรู้จักแบบว่ารู้จัก
ไปแล้วก็ถ้าเกิดแบบรู้สึกว่าพี่แก่ไปก็ bye bye แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเจอส่วนใหญ่ก็

นอกจากหนุ่มนิรนามรายนี้แล้ว
จริงแล้วยังมีหนุ่มทั้งในและนอกวงการอีกเยอะเลย
ไม่เว้นแม้แต่อดีตสามีคุณชาคริสแย้มนาม
ก็ยังมีเสียงเชียร์ให้รีเทิร์นกันอยู่นะคะ
หลังจากที่มีภาพคู่หวานออกมาให้เราได้ติดตามกัน
หนุ่มอีกคนนึงก็เห็นจะเป็นนุ่มเป้อารักษ์นี่แหละ
เพราะว่านุ่มเป้เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ชมความน่ารักของวุ้นเส้น
แล้วก็เชื่อว่าเป็นสเปคของผู้ชายไทยทั้งประเทศด้วย

คนแรกเนี่ยก็คือไฮโซหลวงพระสุลิปตะพันลบ

หวานใจของน้ำชาชีระนัทนั่นเอง
แต่ทั้งหมดนี้วุ้นเส้นเคลียร์ชัดว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
คือไฮโซโพกเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเป็นประเด็นหนักมากนะ
น้ำชาต้องออกมาเคลียร์ว่า
พี่วุ้นเส้นพูดแบบนั้นก็โอเคก็เป็น สบายใจละ
แล้วก็มีภาพร่วมเฟรมกับวุ้นเส้นด้วยนะ
ถูกต้องแล้ววุ้นเส้นเนื้อหอมขนาดนี้
ยังมีเวลาเลือกอีกนานดิฉันว่ายังไม่เลือกใครหรอก
คอยดูสิ ใช่แล้ว สวยและสดแล้วก็รวยด้วยนะที